ขยายผลกันต่อนะฮะเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นในการไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้นะ

มันก็ตามมาด้วยเรื่องราวอีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลย

โดยเฉพาะเรื่องของเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตำรวจศูนย์ปราบรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าการที่ไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กแล้วก็มีหมายจับตำรวจที่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กแปดนายเนี่ย

ก็สืบเนื่องมาจากนี่มินนี่ ขยายผลมาจากคดีของมินนี่
หญิงสาวที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์เว็บพนันออนไลน์

พบว่าบัญชีของมินนี่ เงินใช้จ่ายต่างบัญชีม้าต่างเนี่ย
มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตำรวจหลายนาย
เดี๋ยวจะลองไล่ไปให้ดูนะครับ

เมื่อวานเนี้ยอย่างที่ทราบที่ขยายผลจากกวนของมินนี่ตอนแรกเนี่ย

มาขยายผลต่อเนี่ยมีอีกยี่สิบสาม ในยี่สิบสามเป็นตำรวจแปดนะฮะ
ตำรวจแปดนายวันนี้ได้รับประกันตัวทั้งหมดแล้วนะครับ

หลังจากที่ตำรวจเนี่ยนำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านของบิ๊กโจ๊กที่ซอยวิภาวดีหกสิบ
หลังสโมสรตำรวจเมื่อวานนี้

พบว่าหนึ่งในแปดตำรวจที่ถูกออกหมายจับนะครับ
แล้วก็เป็นลูกน้องเป็นตำรวจคนสนิทของบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร ก็คือพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
รองภูมิครับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
มีความสนิทใกล้ชิดกับมินนี่ เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มเมื่อสามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
และได้รับการประกันตัวไปเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะภาพนี้ ที่มีการนั่งแบบใกล้ชิดกันนะฮะค่ะ โอบเอวกัน
แนบชิดกันเลยทีเดียว จากการสืบสวนขยายผลพบว่าเส้นทางการเงินของมินนี่ ค่ะ
หญิงสาวคนนี้นะฮะเธอเชื่อมโยงกับตำรวจทั้งแปดนายนะครับ
รวมทั้งพันตำรวจเอกภาคภูมิด้วย ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย
ได้รับประกันตัวทั้งแปดนายแล้วนะครับตำรวจได้ ตัวเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
เมื่อตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของมินนี่นะครับ พบว่ามีการแชท คุยกับพันตำรวจเอกภาคภูมิ
ซึ่งพบว่ามินนี่และพันตำรวจเอกภาคภูมินั้น ก็ มีความใกล้ชิดมีความสัมพันธ์กัน
สัมพันธ์กันแบบไหนอะไรยังไงนะแต่จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่พบว่า
มันมีภาพของความใกล้ชิดกัน และพันตำรวจเอกภาคภูมินะครับยังแจ้ง
เลขบัญชีม้า ให้กับมินนี่ทราบนะฮะ
โดยบัญชีนั้นเนี่ย ชื่อ พุทธิพงศ์นะฮะ
พุทธิพงศ์ภูลศรีนะครับ พันเอกภาคภูมิเนี่ย
เป็นคนถือบัญชีนี้นะฮะบัญชีม้าที่ชื่อพุทธิพงศ์
พุทธิพงศ์นี่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะฮะหนึ่ง
ในยี่สิบสามนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย
บัญชีนี้มินนี่จะโอนเงินเข้ามานะครับแล้วพันธุภาคภูมินะครับ
ก็จะมีการโอนเงินต่อนะฮะ คือบัญชีจากพุทธิพงศ์ภูลศรีเนี่ยนะฮะ
จะต่อไปยังบัญชีม้าอีกบัญชีหนึ่งที่ชื่อคันชิตอืม
คันชิดก็เป็นหนึ่งในในยี่สิบสามนะฮะ ที่ถูกออกหมายจับนะครับ
และตอนนี้ยังจับไม่ได้พุทธิพงศ์นี่จับได้แล้ว
ขณะเดียวกันเนี่ยพบว่าบัญชีม้าที่ชื่อคันชิตเนี่ยนะครับ
มีตำรวจ เป็นผู้ถือบัญชีนี้ พันตำรวจภาคภูมินี่ถือบัญชีม้าที่ชื่อพุทธิพงษ์ใช่ไหม
ส่วนตำรวจที่ถือบัญชีม้าที่ชื่อคันชิตเนี่ย คือพันตำรวจโทคริส
ค่ะนะฮะซึ่งเป็นรองภูมิกับการสืบสวนสพสำรงเหนืออืม
วันนี้บิ๊กโจ๊กก็โอยชื่อถึง ชื่อของพันโทคริสนะฮะ ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าในบัญชีม้าที่ชื่อคันชิตเนี่ย มันมีการโอนเงินออกไปเนี่ย
ให้กับตำรวจเจ็ดนาย ค่ะตามรายชื่อหน้าจอนี้เลยเนาะ
ก็ตามที่ถูกออกหมายจับในคดีนี้นะครับ
และมีการโอนไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล ของคุณแม่ของบิ๊กโจ๊ก
เนี่ยคนฮือฮาก้อนนี้แหละก้อนสีเหลืองเนี่ย
แล้วก็โอนให้คุณแม่ของบิ๊กโจ๊กใช่ไหมโอนให้น้องชายบิ๊กโจ๊ก
โอนจ่ายค่ามือถือให้กับบิ๊กโจ๊ก ค่ามือถือนี้สี่หมื่นแปด นี่ไง
ให้น้องชายสี่แสนหนึ่งค่ะให้คุณแม่บิ๊กโจ๊กสี่แสนสอง
และค่ารักษาอีกสองล้านแปด วันนี้บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์บอก
สองล้านแปดไม่ใช่ครั้งเดียว คือบิ๊กโจ๊กบอก มันทั้งปีใช่ไหม
ผมก็ให้กับทางคริสเนี่ยก็ในฐานะที่เป็นตำรวจที่
ใกล้ชิดติดตามเหมือนเป็นพ่อบ้านเหมือนเป็นคนดูแลคอยจ่ายเงินค่ะ
ค่าใช้จ่ายต่างประจำบ้านให้ ก็คือให้เขาดำเนินการให้
ผมให้เงินไปแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับบัญชีม้า
อะไรที่ไหนเขาไปเอาเงินจากไหนอะไรยังไงมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ อืม
ค่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะเกี่ยวข้องไปด้วย
อ่าเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงบิ๊กโจ๊กอีกครั้งกันแล้วกัน
วันนี้ที่ไปที่สารอาญารัชดาเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้
แต่ไล่ตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเตรียมเสียงตรงนี้เอาไว้นะครับ
ทุกผู้ชมครับบัญชีตรงนี้เนี่ยพอพบการโอนเงินต่างแล้ว
กันข้ามปีนะฮะบางคนก็ได้ล้านสี่ก็มีนะฮะหลักแสนก็มี
แสนกว่าห้าแสนกว่านะครับแสนกว่าก็มีนะครับบางรายเนี่ยนะฮะ ก็เงินจากบัญชีม้าเนี่ยที่ถูกโอนไปเนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะบัญชีม้าที่ชื่อพุทธิพงศ์นะถูกโอนไปยังพันตำรวจเอกอาริสเป็นเงินสี่แสนสองนะฮะ มีการโอนแปดครั้งนะครับช่วง

โดยเขมรินพิสมัยนี่เป็นน้องชายของพันเอกภาคภูมินะฮะ ได้รับเงินโอนสี่แสนสองนะครับโอนหกครั้ง ช่วงตุลาคมสองครั้งครั้งละหนึ่งแสนพฤศจิกายนสี่ครั้ง หนึ่งแสนนะฮะ สองครั้งแล้วก็อีกหนึ่งหมื่นอีกสองครั้ง มีพันตำรวจเอก อีกคนนึงนะฮะที่ระบุชื่อเอาไว้นะครับ ก็เนี่ยฮะ
หลายคนเนี่ยตามหน้าจอเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ บางคนก็มีล้านสี่นี่เป็น ยศ พันตำรวจเอกนะครับ ซึ่ง นี่
แต่ละคนก็จะไล่ไปนี่นะฮะ ยอดล้านสี่นะฮะ ได้กี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ พันหน่วยเอก
อีกคนนึงก็ดอเด็กนี่ก็ได้ไปสามแสนห้านี่นะฮะ พอพานก็แสนหนึ่งนะครับ
นอกจากบัญชีม้าของนายพุทธิพงศ์แล้วเนี่ยนะครับ
ยังมีโอนต่อไปที่บัญชีนายคันชิตอย่างที่บอกนะครับ
ซึ่งบัญชีที่ชื่อคันชิตเนี่ยถือโดย พันตำรวจโทคริสนะฮะ
เงินจากคันชิดก็จะโอนไปที่คริสต์ซึ่งเป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กที่ทำหน้าที่รับผิดชอบ
ค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟของบ้านบิ๊กโจ๊ก
ซึ่งบิ๊กโจ๊กเองวันนี้ก็ออกมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้แล้วนะครับ
มีเงินของพันธมตเอกภาคภูมินะครับที่โอนไปยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
มูลค่าสองล้านแปด นะฮะ อุ้ย ตัวเลขก็คือ
เพื่อใช้เป็นค่ารักษาพยาบาลของ อ่าแล้วก็จ่ายค่ามือถืออีกสี่หมื่นแปด แม่บิ๊กโจ๊ก ค่ะ
ข้อมูลก็นี่แหละฮะก็เอาเป็นว่าข้อมูลต่างเนี่ย มันก็มีการโอนเงินไปหลายครั้งอยู่
ถ้าเกิดว่านับจากคนถือบัญชีนะเราก็ไม่รู้ว่ามีตำรวจถือบัญชี
แต่ชื่อบัญชีเป็นบัญชีม้าเนี่ยไม่รู้ของใครเป็นของใครตรงไหนยังไงนะฮะ พลโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับ
ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าการตรวจ
บ้านบิ๊กโจ๊กและการตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ยยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองในตำรวจ ไม่ได้ทำตามกระแสไม่ได้มีอะไรที่อยู่เบื้องหลัง
แต่สืบสวนมาตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน

จนสามารถขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมได้ยี่สิบสามหมาย
จึงต้องรีบดำเนินการเพราะหากปล่อยเอาไว้เนี่ย
ผู้ต้องหาอาจเคลื่อนย้ายทรัพย์สินหรือหลักฐานสำคัญจนเสียรูปคดี
โดยเฉพาะกลุ่มบัญชีม้าและกลุ่มผู้รับผลประโยชน์
ที่มีความผิดที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน
ตามกฎหมายต้องยึดอายัดทรัพย์สินเอาไว้ตรวจสอบ
หากพบว่าเป็นทรัพย์ที่ได้จากการกระทำความผิด
ทรัพย์นั้นก็ต้องตกเป็นของแผ่นดิน
ทางพลตรีไตรรงค์ท่านก็ พลโทไตรรงค์นะฮะท่านก็ขอความเป็นธรรมให้กับชุดจับกลุ่มด้วย
ยืนยันว่าไม่ได้ทำงานเพื่อกลั่นแกล้งใคร
การที่จะไปออกหมายค้นเนี่ยมันต้องมีเหตุก่อนว่า
คุณเชื่อได้อย่างไรว่าผู้ต้องหาตามหมายจับ ไปหลบอยู่ที่นั่น

ซึ่งข้อมูลที่เขานำเสนอมาในรายงานสืบสวนเนี่ยก็ถือว่ารับฟังได้

ผลคือสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้หนึ่ง
คน
ส่วนตำรวจแปดนายที่ถูกออกหมายจับนะครับ
ระหว่างการดำเนินคดีวันนี้ได้ประกันตัวหมดแล้วนะฮะ
ทางพลโทไตรรงค์นะฮะ
ท่านผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
บอกว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาของแต่ละนาย
ต้นสังกัดของแต่ละนายนะฮะในการพิจารณา
ซึ่งต้นสังกัดของตำรวจแต่ละนายทั้งแปดนายเนี่ยรับทราบเรื่องแล้วนะครับ
ซึ่งตำรวจทั้งแปดนายให้การปฏิเสธข้อหาและไม่ขอให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
นั่นหมายความว่าคงจะไปให้การในชั้นศาลนะครับ
เส้นทางการเงินจากมินนี่มาเนี่ยแล้วก็โยงมาเนี่ยนะฮะ
ก็จะถึงตำรวจทั้งแปดนายใช่ไหมในขณะนี้ จะโยงไปถึงใครอีกหรือไม่อย่างไร ค่ะ
พลโอโทไทยลงนะครับบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยเพราะอยู่ในสำนวนคดี
แต่ยืนยันว่าการที่ผู้ใต้บังคับบัญชากระทำความผิดไม่ได้เป็นเหตุ
ให้ต้องออกหมายเรียกผู้บังคับบัญชาของบุคคลนั้นมาสอบปากคำ
เพราะมันต้องมีพยานหลักฐานส่วนอื่นมาประกอบด้วย

สัมภาษณ์เอาไว้นะครับก็คือเรื่องบ้านที่บิ๊กโจ๊ก อยู่อาศัยใช่ไหม เมื่อวานนี้ไปตรวจค้นบิ๊กโจ๊กบอกแหมเขาก็รู้กันอยู่ว่าผมเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ แม้ชื่อเจ้าของบ้านที่ไปขอหมายค้นจะไม่ใช่ชื่อผม ค่ะ
แต่ถ้าบอกต้องการผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจแล้วเป็นลูกน้องตามหมายจับเข้าออกเข้าออกบ้านนี้ก็ต้องรู้สิว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผมอยู่

ซึ่งเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กบอกเป็นชื่อของญาติ แล้ววันนี้ก็มีการเปิดเผยนะบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเป็นชื่อของเฮียแตมเป็นคนที่สนิทสนมกันมานานนับถือกันเหมือนญาตินะฮะเป็นนักธุรกิจขนส่งรายใหญ่อยู่ที่อุดรธานี ค่ะ
ห้าหลังเนี่ยเป็นของเฮียแตมที่เป็นชื่อผู้ครอบครองเนี่ยสามหลังอีกสองหลังเป็นชื่อของภรรยาของเฮียแตมบิ๊กโจ๊กบอกว่าเช่าบ้านจากเฮียแตม เช่าเดือนละ ห้าหมื่น บาทค่ะ
ห้าหลังนะฮะรวมห้าหมื่นนะฮะไม่ใช่หลังละห้าหมื่นนะครับบอกว่าเป็นญาติกัน

คำร้องต่อสารเกี่ยวกับเรื่องหมายค้นที่ไม่ชอบ
บอกว่าอาจจะมีการปกปิดข้อได้จริงกับศาลหรือเปล่า
ก็เลยให้สัมภาษณ์ทั้งเรื่องนี้เลย

เรื่องของเส้นทางการเงินจากมินนี่มาถึงลูกน้องเนี่ย
แล้วลูกน้องก็เอาเงินโอนมาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างให้บิ๊กโจ๊ก
โจ๊กก็พูดถึงเรื่องนี้เอาลองฟังเสียงบิ๊กโจ๊กหน่อยนะฮะ
แม้ว่าจะเป็นชื่อคนอื่นก็ตามนะครับ

แต่ว่าการที่ขอหมายค้นจากศาลเพื่อจะไปจับสารวัตรนนท์นะครับ
สารวัตรนนท์เนี่ย ก็เป็นในเวรผมนะครับ
เพราะฉะนั้น ก็รู้อยู่แล้วว่าสวัสดนนท์เนี่ยนะก็ต้องอยู่ที่บ้านผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยใครอยู่
หมายค้นบ้านผมยกกำลังมาเป็นขโยงอย่างนี้นะครับ
อันนี้มันเป็นการทำให้ผมเสียชื่อเสียง
เราน้อมรับในการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าการตรวจสอบต้องเป็นธรรมนะครับและถูกต้อง
นะแต่ถ้าการตรวจสอบไม่เป็นธรรมแล้วสอบพิรุษนะครับนะ
มีวาระซ่อนเล้นนะครับต่างนะครับผมก็ต้องขออนุญาตใช้สิทธิ์นะครับ
เพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมกับตัวผมเอง
เส้นทางการเงินทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มาที่ผมนะครับ
มันเป็นเรื่องของลูกน้องเพราะฉะนั้นลูกน้องก็ต้องไปตอบนะครับ
ว่าเส้นทางการเงินนั้นเนี่ยคุณไปทำอะไรอยู่ นะคุณไปเล่นเว็บพนันคุณไปทำเว็บหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเมื่อลูกน้องได้ประกันตัวมาก็ต้องมาถาม
คุณจะไปใช้บัญชีม้าหรือไปไปมีเส้นทางการเงินกับมินนี่มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับ
แต่ไม่ได้หมายว่า พอเป็นเรื่องนี้แล้วจับโยงมาที่ผม
ก็ต้องมาถามผมก่อนให้ผมได้อธิบายก่อนถูกไหมครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าแล้วถามว่า ไปโยงว่าเอาเงินมาจ่ายค่าสายบานค่าอะไร
ถามว่าไอ้เงินนั้นมันมันเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับเป็นมันเป็นเงินของผมเองนะครับ
ที่ผมให้ลูกน้องไปจ่ายแต่ส่วนลูกน้องจะเอาไปหมุนยังไงเราก็ไม่รู้นะครับ
ก็ต้องเรียนตรงว่าหลักคิดง่ายว่า ถ้าผมไปเอาเงินเว็บพนันมันคงจะไม่ใช่แค่
แค่หลักสองล้านสามล้านนะครับ
บิ๊กโจ๊กนี่พูดเรื่องเฮียแตมด้วยนะวันนี้นะเรื่อง บ้านเนี่ย ค่ะ อืม
มีไหมจะได้ให้ฟังกันหน่อยเรื่องบ้าน เพราะว่าบิ๊กโจ๊กบอกตกลงเนี่ยเช่า

เมื่อวานบอกบ้านญาติ ชื่อเนี่ยเป็นของญาติวันนี้บอกเช่าอยู่ ค่ะ

ซึ่งญาติคนนั้นชื่อเฮียแตม รู้จักกันมานานแล้ว เขาให้เช่าเดือนละห้าหมื่นห้าหลังเนี่ยความจริงขอเช่ามากกว่านี้แพงกว่านี้แต่ว่าเขาไม่ยอม
ติกันก็เลยบอกเออเท่านี้พอ มีเสียงใช่ไหมฮะ อ่าเดี๋ยวมาฟังกันแล้วกันเดี๋ยวมีให้ฟังนะเกี่ยวกับเรื่องของเฮียแตมนะฮะ
ทีนี้หลายคนก็บอกว่าโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลำบากกันทั้งกลมเพราะเธอคนเดียวไหม
ลำบากกันทั้งกองของบิ๊กโจ๊กเลยเนี่ย

เพราะว่ามันเป็นการขยายผลจับกลุ่มมาจากผู้หญิงที่ชื่อมินนี่ถูกไหมคะ
ที่ว่าเป็นโอ้โหเจ้าของเว็บพนันเป็นเครือข่ายใหญ่เลย
มินนี่นี่ไปยังไงมายังไงมันถึงลากโยงมาถึงบิ๊กโจ๊ก
และลูกน้องคนสนิทแปดคนยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้
ถ้าคลิปที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปที่เขาร้องเพลงร่วมกัน
แต่บิ๊กโจ๊กก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วเรื่องนี้ว่าผมไม่รู้จักมินนี่เป็นการส่วนตัว
เจอครั้งแรกก็ตอนจัดงานเลี้ยงนั่นแหละเป็นการงานเลี้ยงขอบคุณลูกน้อง
มาช่วยงานศพคุณพ่อซึ่งมินนี่เนี่ยก็มากับนายตำรวจคนนึง
ซึ่งอ้าวลูกน้องผมจะพาคนนอกเข้ามาผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาพาใครมาบ้าง ครับ
ในงานนี้ก็มีบุคคลหลายคนมาร่วมงานนะ

ทีนี้มินนี่คนนี้บางคนบอกเอ๊ะรู้จักบางคนก็ไม่รู้จัก
นี่คือใครย้อนกลับไปมิถุนายนค่ะ
มินนี่คนนี้ถูกจับกลุ่มในคดีเว็บพนัน
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีในเดือนกรกฎาคม
ซึ่งตอนที่จับกลุ่มมินนี่เนี่ยมินนี่ให้การซัดทอดตำรวจยศพันตำรวจเอก
ว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันตัวจริง
ซึ่งตำรวจชุดจับกุมก็พบภาพถ่ายร่วมกับตำรวจหลายคน อ่า
ความสัมพันธ์ระหว่างมินนี่กับนายตำรวจคนสนิทบิ๊กโจ๊ก
เขาบอกว่ามันเริ่มเกิดขึ้นปีหกสอง
ตอนนั้นนายตำรวจคนนี้ย้ายไปเป็นผู้กำกับที่จังหวัดเลย

ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ไปมาหาสู่กัน
มีหลักฐานว่ามินนี่เนี่ยโอนเงินล้านเข้าบัญชีของผู้อำกับคนนี้
แล้วก็ร่วมหุ้น ทำเว็บพนันกันค่ะ จนกระทั่งพฤศจิกายนปี หกห้าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็คือบิ๊กโจ๊ก
และพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็คือบิ๊กต่อ ร่วมกันตรวจค้นจับกลุ่มเบบี้เฟสผับย่านเอกมัย แล้วก็ไปเจอเส้นทางการเงินของมินนี่ร่วมอยู่ด้วย
หลังจากนั้นมีนาคมปีหกหกก็คือมีนาคมต้นปีนี้แหละ
พบว่าเอ้ามินนี่คนนั้นไปร่วมงานแล้วก็ร้องคาราโอเกะกับบิ๊กโจ๊กด้วย
ซึ่งในงานก็มีพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิและพันธุ์ตำรวจเอกเขมรินพิสมัย
สองพี่น้องร่วมอยู่ด้วยซึ่งสองคนนี้ก็เป็น
นายตำรวจที่เป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊ก ครับ
มิถุนายนมินนี่ถูกจับคดีพนันออนไลน์
ในขณะที่บิ๊กโจ๊กพันตรวจเอกภาคภูมิและพันตรวจเอกเขมริน

เรียกรับเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเป้รักผู้การเท่าไหร่เขียนมา
ที่ชนบุรีใช่ไหม อ่า เป็นช่วงเวลาเดียวกัน
มินนี่โดนจับ แต่จับที่พยาวจับมินนี่ที่พยาว
แต่สามคนนี้กำลังทำคดีเป้รักผู้การอยู่พอดี

กรกฎาคมมินนี่ได้รับการประกันตัวออกมา
ล่าสุดกันยายนบิ๊กโจ๊กถูกค้นบ้านพัก
พันตำรวจเอกภาคภูมิและพันตำรวจเอกเขมริน

ส่วนมินนี่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร

แสดงว่าที่มินนี่ไปร้องเพลง
กับบิ๊กโจ๊กในงานวันนั้นเนี่ย

คือยังไงเป็นลูกใครลูกเต้าเหรอ

เขาบอกมินนี่นี่ไม่ใช่ลูกชาวบ้านตาศรีตาสาธรรมดานะคะ
แต่คุณพ่อเป็นถึงสจคนดังเมืองเลยสมาชิกสภาจังหวัด
ปัจจุบันก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่ด้วย
ประกอบธุรกิจคาเฟ่ตั้งอยู่ในเนื้อที่ขนาดใหญ่
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่คาเฟ่ของครอบครัวมินนี่ค่ะ
เขาบอกเป็นร้านชื่อดังในจังหวัดเลยเลยอยู่อยู่ติดกับถนนใหญ่
ทางไปอำเภอเชียงคาน แต่วันนี้ร้านปิดให้บริการนะคะ
จากการสำรวจเนี่ยในอาณาเขตคาเฟ่มีบ้านหลังใหญ่โตอยู่สองหลังในรั้วเดียวกัน
แล้วก็ยังมีโรงเพาะปลูกผลไม้อีกหลายโรงถูกสร้างอยู่ในเนื้อที่หลายสิบไร่ด้วย

ใหญ่โตจริงขนาดระยะไกลยังเห็นใหญ่ขนาดนี้
ถามชาวบ้านในพื้นที่เขาให้ข้อมูลบอกเมื่อสองปีก่อนหน้าเนี่ย
ครอบครัวของมินนี่ก็ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนี้นะ
เขาเพิ่งจะมาร่ำรวยช่วงหลังนี่แหละ

เอ๊ะเขาไปทำกิจการอะไรเหรอ
ทำไมอยู่ก็รวยขึ้นผิดหูผิดตาเลย
ไหนจะสร้างบ้านสร้างร้านกาแฟซื้อรถอีกหลายคันด้วยค่ะ
อืม อันนี้ข้อมูลจากชาวบ้านนะ

คือ ถ้าฟังจากที่มินนี่เคยถูกจับในวันนั้นเนี่ย
แล้วก็ซัดทอดบอก เธอเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บตัวจริง
ซัดทอดพันตำรวจเอกนายหนึ่งว่านั่นต่างหากที่เป็นเจ้าของเว็บตัวจริง
หลายคนเขาก็เขาก็สงสัยอยู่ว่าตัวมินนี่เนี่ยสามารถทำได้ขนาดนั้นไหม
ถ้าจะทำเว็บพนันออนไลน์ แล้วก็มีการแจกจ่ายเงิน
มีบัญชีม้าเยอะแยะมีการจ่ายเงินให้กับตรงตำรวจอะไรตั้งหลายนายอะไรอย่างนี้
อันนี้มันต้องไปไล่กันต่อนะฮะนี่ตำรวจบอกกำลังขยายผลต่อนะ
ยังไม่ได้หยุดแค่นี้จากมินนี่มาแล้วก็มายี่สิบสามคนนี้ ซึ่งในยี่สิบสามนี่มีใช่ ค่ะ
ตำรวจแปดนายและกำลังขยายต่อ
เห็นบอกในในที่ขยายต่อจะมีสี่กลุ่ม
ในสี่กลุ่มเนี่ยมีกลุ่มนักข่าวด้วยนะ